เป็นพญาปลาไหลเผือกใต้ดิน

อีกแล้วนะ ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาค่ะทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปพิสูจน์ดูที่บ่อน้ำผุดแห่งนี้นะคะ

ตำบลหนองหลักที่อำเภอชุมพวง

ก็ไปพบนายแบบกฤชสิทธิ
มีไม้ดีอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ
ซึ่งเขาก็พาทีมข่าวเราเนี่ย

เขาบอกว่าอยู่ในที่นาของเขาเอง

บอกว่าเขาเกิดมาก็พบบ่อน้ำนี้แล้ว

อุปโภคบริโภคมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า

แล้วก็มีการนำร่างทรงมาประกอบพิธีด้วยนะ

เพราะว่าพญาปลาไหล่เผือกจะทำให้น้ำเนี่ย
แห้งตลอดทั้งปีแล้วก็มีน้ำใช้ตลอดด้วยค่ะ
บ้านนนสวนหนองหลักขุลคร

พระบรมพญาปลาไหลเผือก

บ่อน้ำผุดลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในหลายที่

แต่ถือเป็นเรื่องดีถ้าเขาบอกว่าบ่อน้ำอันนี้มันไม่เคยแห้ง

ชาวบ้านเพื่อนบ้านก็สามารถที่จะมาแบ่งน้ำเป็นเนื้อไปใช้ได้